ไปดูเรื่องของคุณยายนะ

ปฐุมธานีเนี่ยนะคุณยายอารมณ์ดีดี

เดี๋ยวดูกันค่ะทำให้เรายิ้มได้ไหม

ร้องเพลงให้นายกฟังหน่อยเร็ว ร้องเพลง
ขอบคุณนะคะพี่น้อง มา ช่วยปกป้องดูแล เปรียบ
อนดังลูกและแม่
ที่ดูแลข้างหลัง

จึงถูกหวยทุกทุก

เดี๋ยวสดเดี๋ยวสด
ขอบคุณค่ะ เออขอบคุณ เงินสดจ้าเงินสด

แน่ร้องดีมีติ๊บด้วย

กับดอมก็แค่ จะไปหาคุณแม่สักวัน
โอ้ยคิดตั้งนานว่าจะเข้าท่อนไหนดี
คือคุณยายเสียงแบบโอ้โห กังวาน ใสมากเลยนะคะ เสียงใสมากเลยอะ
และอารมณ์ดีอะเนี่ยเห็นไหม
มีคนให้ทิปแบบนี้ด้วย โอ้น่ารักจังเลยค่ะ ครับ
คุณยายเนี่ยอวยพรให้ถูกใจไง
แล้วเห็นภาพแบบนี้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะ
ทางอดีตนายกอบจจังหวัดปทุมธานีเนี่ยนะคะนายชาญพวงเพชรเนี่ย
ลงพื้นที่ไปช่วยชาวปฐุมธานีน้ำท่วมไงคะ
แม่น้ำเจ้าพญาก็ล้นตลิ่งชาวบ้านเขาเดือดร้อนกัน
น้ำท่วมเขาก็เอาอะไรไปบ้างอะถุงยางชีพเอาข้าวเอาน้ำดื่มไปแจกจ่าย
ลงไปช่วยแบบนี้คือบางคนบอกว่าหวังผลทางการเมืองหรือเปล่า
จริงแล้วเนี่ยทางอดีตนายกชาญบอกว่าใครจะมองไงก็มองไปเถอะ
ผมเป็นนายกอบจมาหลายสมัยเห็นชาวบ้านเดือดร้อนจะอยู่เฉยได้ไงถูกไหม
ไปช่วยตามกำลัง มอบมือถึงมือเลย
ใช่แล้วคุณยายก็บอกว่าโอ้โหพอมาแบบนี้นี่มันชุ่มชื่นหัวใจนะ ครับ
คือคุณผู้ชมบางคนอาจจะมองเฮ้ยหวังผลทางการเมืองหรือเปล่ามาหาเสียงหรือเปล่า
แต่ความช่วยเหลือมันไปถึงชาวบ้านจริงไงฮะ
มองที่การช่วยเหลือเป็นสิ่งสำคัญเนาะชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อน
นี่ดูสิน้ำเท่าคอลุยออกมาไหว้ออกมามารับถุงยางชีพ
นะคะ หลังจะให้พี่น้ำแข็งโชว์ลูกคอบ้างนะจะใส่เท่าคุณยายหรือเปล่า